คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ค่ะเกี่ยวกับพระอีกแล้วนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
คนขับแท็กซี่แจ้งความดำเนินคดีกับพระ
พระเนี่ยเป็นถึงเจ้าอาวาสวัดดังแถวบางใหญ่
แล้วคนขับแท็กซี่เขาบอกว่าเขามีหลักฐานเป็นข้อความแชทที่คุยกัน
แต่ละอย่างที่พระชวนคุยเหมือนกับชวนให้ไปมีเพศสัมพันธ์
จริงเดี๋ยวค่อยดูข้อความที่เขาคุยกันนะคะว่าคุณผู้ชมมองไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า
เพราะพระรูปนี้เขาปฏิเสธนะเขาบอกมันไม่ใช่แบบนั้น
คือเมื่อวานนี้ค่ะนายอำนาจอายุห้าสิบสองปีมีอาชีพขับแท็กซี่นะคะไปแจ้งความที่สพบังใหญ่
บอกว่าอยากจะให้ดำเนินคดีกับเจ้าอาวาสวัดดังแถวบางใหญ่
เพราะมีลักษณะเป็นชายรักชาย ใช้กลอุบายขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
นี่ค่ะ แล้วก็ใช้กลอุบายหลายอย่างล่อด้วยเงินด้วยสิ่งของด้วยอะไร
ช่วงที่ขัดสนก็เหมือนกับแบบเรียกผ่านแอปพลิเคชันให้ไปส่งที่นั่นส่งที่นี่แล้วก็ลวนลาม
แล้วคนขับแท็กซี่เขาบอกว่านี่ไงเขามีหลักฐานแชทคุยกัน
แล้วคุยเหมือนสนิทมากพระรูปนี้ถามอะบางข้อความก็เป็นแบบ
ถึงห้องหรือยังทำอะไรอยู่กินข้าวดึกจังกินข้าวเสร็จทำอะไรต่อ
อะไรแบบเนี้ยคุยแบบ พระควรจะคุยกับคนอื่นแบบนี้เหรอแบบ คือ
ถ้าเป็นอย่างนี้จริงก็ไม่ควรนะฮะมันไม่ใช่กิจของสงฆ์อะ
คนขับแท็กซี่ท่านเนี้ยเขาบอกว่าเขารู้สึกไม่ดีเลยพี่อุ๋ยรู้สึกบาป
คือเคยดูข่าวลักษณะพฤติกรรมของพระไม่เหมาะสมเยอะไง
เขาก็บอกมันมันไม่ใช่ละไลน์มาคุยมาชวนไปนู่นไปนี่รู้สึกไม่ดีกลัวบาป
ก็เลยตัดสินใจว่ายังไงดีล่ะขู่พระไปเลยนะบอกว่าอย่าทำแบบนี้นะ
ก็ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าจะก่อเหตุลักษณะแบบนี้นะฮะทุกผู้ชมครับ
เราได้คุยกับตัวของผู้ที่ไปแจ้งความนะฮะก็คือคุณอำนาจนะครับ
เขาเขาอ้างในข้อมูลของเขานะเขาบอกว่าที่เขาออกมาเปิดโปรงพฤติกรรมของเจ้าอาวาสรูปนี้
เพราะรู้สึกผิด รู้สึกมันบาปมันเป็นบาปเป็นกรรมแล้วก็กลัวด้วยนะฮะ
เพราะพระรูปนี้บอกว่ารู้จักทหารยศใหญ่รู้จักนายตำรวจใหญ่
แต่ก็อยากให้สังคมได้รับรู้พฤติกรรมนะซึ่งเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ปั้นเรื่องมาโกหก
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยถามว่ามันเริ่มต้นยังไงนะ
คุณอำนาจเนี่ยบอกว่าเขาก็ขับรถรับส่งเจ้าวาดรูปนี้มาตั้งแต่ปีสองห้า
หลังจากที่เริ่มจากเรียกจากทางผ่านแอปพลิเคชันก่อนทั้ง
ทั้งที่เขาบอกเจ้าอาวาสเองก็มีรถส่วนตัวนะ
แต่จะไปไหนมาไหนเนี่ยจะเรียกเขาทุกครั้งเลยนะฮะ
ทุกครั้งก็จะถูกลวนลามจับขา อาจจะนั่งเบาะหน้าคู่คนขับ
แต่จับของลับด้วยอะ โอ้โห ก่อนจะออกอุบายว่าเดี๋ยวจะซื้อรถให้ใหม่นะ
ก็ว่าเนี่ยแหมแท็กซี่มันต้องเช่าขับใช่ไหม
ผลกระทบกระทบโควิดอะไรพวกนี้ก็รายได้ไม่ค่อยมีใช่ไหม
นี่ประมาณอย่างนี้เลยจนธันวาปีหก๓
เจ้าอาวาสรูปนี้ได้จ้างให้เขาเนี่ยขับรถไปภูทับเบิก
ให้เงินค่าจ้างห้าพันบาท
คุณอำนาจอ้างว่าพระรูปนี้เนี่ยขอมีเพศสัมพันธ์กับเขา เออ แต่ว่า อ่า อืม
เขาเนี่ยขอใช้มือสำเร็จความไคร้ก่อนจะกลับเนี่ยก็ให้เงิน
ตามที่ตกลงกันไว้แล้วก็ลบแล้วก็บล็อกไลน์ทิ้งและไม่ติด
ต่อกันไปพักนึง ทีแรกจะขอมีเพศสัมพันธ์แต่ว่าทางคุณอำนาจ ค่ะ
บอกเขาไม่ยอมเขาก็เลยยอมแค่นี้แล้วก็บล็อกไลน์ไปเลยนะไม่
ติดต่อกันพักหนึ่ง จนกระทั่งสิงหาคมปีหกสี่ เจ้าอาวาสรูปนี้ ติด
ต่อมาหาถามว่ามีเงินใช้ไหมแล้วออกอุบายว่าเดี๋ยวให้ยืม
หมื่นนึงแต่ให้มาเอาที่วัดโดยจะโอนให้ก่อนห้าร้อยบาทพอเขาไป
ถึงเนี่ยเรียกเข้าไปในกุฏิ แล้วขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยอีก คุณ
อำนาจบอกว่าคราวนี้เนี่ยเขาปฏิเสธแล้วก็ยอมใช้มือช่วยสำเร็จ
ความไข้ให้ สุดท้ายเจ้าวาดให้แค่พันเดียว พร้อมกับผ้าขนหนูอีก
ผืน ที่ใส่ถุงซึ่งมีตราสัญลักษณ์ของทหารเหมือนกับตั้งใจ
จะขู่ว่ารู้จักคนใหญ่คนโตหรือเปล่า ซึ่งคุณอำนาจเขาบอกว่า
เขากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะเขาเป็นแค่คนตัวเล็ก
เล็กแต่ยืนยันว่าทุกสิ่งที่พูดมาเนี่ยเป็นความจริงล้าน
เปอร์เซ็นต์แล้วต่อไปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีหลักฐานเด็ดที่อาจจะ
เอามาเปิดเผยอีก
พยายามพูดเหมือนกับว่า ลวนลามก่อนแล้วก็ดูว่าผม ชอบไหมอะไร

ก็บ่อยอยู่นะ ไปรับดอนเมืองบ้างตัวเขาเองเนี่ยเคยไปแล้วตรงที่ไป
ผมเข้าใจว่าพาคนอื่นไปผมเข้าใจอย่างนั้น
เพราะดูความที่ว่าเขาชี้ได้เลยว่าไปตรงนั้นตรงนี้
แม้กระทั่งโคราชผมก็คิดอยู่นานเนี่ยถ้ากลัวผมก็ไม่ออกมาหรอก
เขากลัวอยู่เรื่องจริงก็ไม่เปิดเผย
เขาก็ยังใช้ชีวิตเป็นเจ้าวาดที่ทำไม่ถูกต้องอยู่
ถ้าคนที่แบบมีความจนอยู่แล้วนะ
แล้วก็โอเคคำพูดอะไรของเขาที่เขาเสนอให้อะไรให้เนี่ย
มันก็เหมือนกับว่า มันเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่ง

สมควรเพราะว่าโอเคคือก็พูดง่ายๆมีคนจะซื้อรถใหม่ให้อะพี่นึกภาพว่าคนที่ลองเช่ารถเขาพี่นึกภาพยังไงอะ อืม
ก็เหมือนกับว่าเขาก็เคยมีพฤติกรรมร่วมกันนั่นแหละ
เพียงแต่ว่าวันนี้อยากจะออกมาเปิดเผยแล้ว
อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะไปแจ้งความด้วยนะครับ

นะฮะอ่าวัดบางเลนเจริญนะฮะ
ก็ปรากฏว่าทางวัดบอกว่าเจ้าวาดเนี่ยท่านติดกิจนิมนต์นะฮะ
วันนี้ไม่ได้อยู่ที่วัดนะครับให้ลูกศิษย์ช่วยติดต่อก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
อืมทีเนี้ยทีมข่าวของเราก็เลยไปที่วัดอำภาวันนะคะ ครับ
ไปเจอกับพระครูวินัยทรท่านเจ้าคณะตำบลบางม่วงเขตสอง
เป็นพระปกครองเจ้าอาวาสรูปนี้ค่ะ ท่านก็เลยบอกว่าหลังเกิดเรื่อง อ๋อ
ก็เรียกเจ้าอาวาสวัดบางเลนเจริญมาสอบแล้ว อ๋อท่านทราบข่าวแล้วสิใช่ไหม
ใช่ค่ะซึ่งเจ้าอาวาสวัดบางเลนเจริญออกจากวัดไปแล้วนะคะ
ท่านเจ้าคณะตำบลก็เลยให้ข้อมูลว่าคือท่านเจ้าอาวาสวัดบางเลนเจริญยืนยันว่า
ไม่เคยเลย ไม่เคยล่วงละเมิดทางเพศคนขับแท็กซี่เลย อืม ครับ
ไม่เคยเรียกคนขับแท็กซี่คนนี้ทางแอปพลิเคชันด้วย เป็นการเรียกรถจากหน้าวัด
โทรเรียกให้พาไปกิจนิมนต์แล้วก็กลับมาส่งที่วัด เดือนธันวาคมปีหกสาม
ได้เรียกคนขับแท็กซี่คนนี้ให้พาไปภูทับเบิกอันนี้เรื่องจริง
ก็ให้ไปส่งแต่มันค่ำแล้วก็เลยหาโรงแรมที่พักให้
ไม่ได้ล่วงละเมิด ไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่มันจะแบบ
แสดงให้เห็นว่าล่วงละเมิดอะอืมปรากฏว่าจริงจริงแล้วอะ
ทางท่านเจ้าอาวาสท่านบอกว่าคนขับแท็กซี่คนนี้ ข่มขู่ขอเงิน แล้วบอกเลยว่า
ถ้าไม่ให้จะแจ้งความนะ ท่านเจ้าอาวาสท่านก็เลยบอกว่าคือหลังจากเนี้ย
ท่านก็จะปกป้องเกียรติของท่านเพราะว่าคนขับแท็กซี่คนนี้ข่มขู่ตลอด
ท่านเจ้าคณะตำบลก็เลยให้ข้อมูลแทนบอกว่าอย่าเพิ่งฟังความครั้งเดียว
ครับให้ฟังความทั้งสองฝ่ายนะ
ก็ก็ไม่ได้หนักใจอะไรก็มีการไปแจ้งความก็
ดำเนินการไปตามกฎหมายนะเราไม่ได้ทำผิดก็ต้อง แก้ไขไป
ถ้า ไม่มีพยานหลักฐานหรือ ก็เป็นเรื่องของทาง ตำรวจ
ก็มีการแจกของให้ญาติโยมช่วยเหลือนะช่วยเหลือประชาชน อ่า
แจกของบ้างให้เงินช่วยเหลือบ้าง นะ นี่เขาก็เคยมาขอมาขอก็ให้ไปก็
แต่ตอนหลังก็มาขออีกขอในลักษณะข่มขู่ นะ
มันจะเข้า เข้าข้อหาเป็นการกันโชคทรัพย์เนี่ย
ก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เป็นเรื่องที่พระก็ต้องเผชิญกับมารอยู่เรื่อยๆนะ
มีปัญหาก็ต้องแก้ไขกันไป
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่วัดบางเลนเจริญที่บางใหญ่นะคะ
ซึ่งที่นายอำนาจไปแจ้งความว่าเจ้าอาวาสวัดนี้แหละ

ทีมข่าวของเราคุยกับลูกศิษย์ท่านเจ้าอาวาสเลย
นายปรานีตบอกว่าตกใจมากที่เห็นข่าว
แต่ไม่อยากจะเชื่อนะไม่ปักใจเชื่อด้วย
ไม่เชื่อว่าหลวงพ่อท่านจะทำอะไรแบบนี้
เพราะที่ผ่านมาหลวงพ่อช่วยเหลือผู้คนมาตลอด

ไม่เคยมีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวหาจริง
เป็นพระที่ชอบทำบุญเดินทางไปทำบุญต่างจังหวัดบ่อยมาก

ก็มีคนขับรถให้ประจำไม่เคยเห็นคนขับแท็กซี่คนนี้มาก่อนด้วยซ้ำ
นี่ค่ะแล้วคนขับแท็กซี่คนนี้ก็อายุเยอะแล้ว
หลวงพ่อท่านจะไปคิดอะไรด้วยในลักษณะแบบนั้นล่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ท่านช่วยทุกคนครับท่านช่วยทุกคน
ถ้าประเด็นนี้มุมนี้ผมก็ไม่อยากจะกล่าวอ้างใครนะ
ถ้ามีการแบบว่ามากล่าวอ้างในแชทว่าเดือดร้อนอะไร
ก็คือเหมือนกับว่าอาจจะเคยขอตังค์แล้วได้แล้ว

เรื่องถึงแดงขึ้นมาเรื่องถึงเกิดขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ย

แต่ ตั้งแต่ที่ผมสัมผัสท่านมา

ท่านไม่เหมือนอย่างที่ผมมองตอนนี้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

แต่ที่ผมมองสำหรับอาจารย์ผมเนี่ย

ชาวบ้านแถวนี้พี่ไม่ต้องสัมภาษณ์ผมคนเดียวได้พี่ถามอีกหลายคน
สมภารเจ้าวาดอายุสามสิบเก้าถ้าเกิดจะมีเรื่องราวอย่างที่เกิดขึ้นจริง
หาเด็กเขาอ้อไม่ดีกว่าเนรหล่อไม่ดีกว่า
มาเอาอะไรคนแก่ขับแท็กซี่อายุห้าสิบสอง
บ้าไหมพี่ผมผมไม่เชื่อส่วนตัวผมผมไม่เชื่อ
คุณผู้ชมคะล่าสุดเมื่อสองทุ่มที่ผ่านมานี่เอง
นายอำนาจคนขับแท็กซี่ที่ไปแจ้งความ
ก็ไปพบตำรวจที่สพบังใหญ่ไปให้ปากคำกับตำรวจ
แล้วก็เอาหลักฐานไปด้วย ผ้าหนึ่งผืน ไปอีกแล้วฮะ
และถุงกระดาษที่เคยได้รับจากเจ้าอาวาสรูปนี้
และนายอำนาจย้ำว่าสิ่งที่ออกมาพูดเป็นความจริงล้านเปอร์เซ็นต์
เป็นความจริงล้านเปอร์เซ็นต์นี่นะคะ
บอกว่าก็คงไม่ฝากถึงท่านเจ้าอาวาสหรอก

ไม่อยากจะให้มีการปกป้องคนผิด

คือความจริงคือผมอยากให้ว่าโอเค
คือตอนนี้ผมเข้าใจว่าโอเค
มีคนรับรู้เยอะแล้วผมก็สบายใจขึ้น

เขาก็จะฟ้องผมจะอะไรต่ออะไร
ผมว่าความเป็นจริงเป็นยังไงก็คืออย่างนั้น
แล้วผมก็อยากรู้ว่าเออคนที่
เขาไปภูทับเบิกเนี่ยเขาไป

เขาไปทำอะไรทำไมไม่มีใครถามว่าเขาไปทำอะไร
รถเขาก็มีทำไมมาใช้รถแท็กซี่ตรงนี้
แล้วเขาไปทำอะไรใช้เงินห้าพันไปไปอยู่คืนนึงถ้าไม่
ถ้าไม่คิดที่ ผมอะ

เดี๋ยวเดี๋ยวให้ หลักฐานต่างๆก็ค่อนข้างพร้อมเหมือนกัน

เพราะมันเกิดกับตัวผมผมรู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเขาผิดยังมีคนช่วยเขาคนคนนั้นจะรู้สึกผิดหรือเปล่า

เพราะว่าสังคมจะแย่ลงศาสนาเสื่อมลงแน่นอน
แต่ว่าทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะติดต่อเจ้าอาวาสรูปนี้รูปที่ถูกกล่าวหานะคะ ครับ
แต่ว่าท่านก็ยังติดต่อไม่ได้แล้วก็ยังไม่ออกมาให้ข้อมูลอะไร
เราก็พยายามแล้วเพราะว่าอยากจะให้ฟังข้อมูลจากทุกฝ่าย

ว่าเอาหลักฐานต่างที่คุณอำนาจเขามีเนี่ย
เฟอร์แท็กซี่มีเนี่ยคือมันก็ต้องไปดูว่าหลักฐานพวกนั้นเนี่ยมันชัดจริงหรือเปล่า
แล้วมันมันมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าใช่ไหมฮะ